กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
ยิงกระหน่ำกลางวงหมูกระทะเลยนะฮะ

ตายไปสองแล้วก็สาหัสสองนะครับ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าแค้น
แค้นเพราะว่าโดนกระนะกระแหน่
ดูถูกมาตลอดเวลาว่าเกาะเมียกิน
ทีนี้ครับรอโอกาสจะล้างแค้น
จะฆ่าให้ตายทั้งหมดมานานแล้ว
ทีนี้ครับเมื่อคืนนี้ก็เลยฉวยปืนมา
แล้วก็ยิงใส่กลางวงหมูกระทะไปแบบนี้
ทำให้มีคนเจ็บและมีคนตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตซึ่งโดนยิงในวงหมูกระทะ
มีสองคนก็คือนายดานัยการสมบัติอายุห้าสิบสองปี

กู้ภัยรีบปั๊มหัวใจช่วยเหลือ
แต่เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายทศวรรษการสมบัติอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งนายทศวรรษเป็นลูกชายของนายดานัยที่เสียชีวิตไปก่อนแล้ว
นายทศวรรษถูกยิงกลางอก
และคนนี้ก็เสียชีวิตอยู่กลางวงหมูกระทะเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนสองคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะฮะ

ก็คือนางธนาทิพย์ไทยยิ่งยงอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งนางธนาทิพย์เป็นภรรยาของนายดานัยนะครับ
แขนขวาและต้นขาขวาถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ

ก็คือนางสาวนพศัพท์ไทยยิ่งยงอายุห้าสิบปี
ซึ่งนางสาวนพศัพท์เป็นน้องสาวของนางธนาทิพย์นะครับ
นางสาวนพศัพท์โดนยิงที่หน้าอกแล้วก็ที่สะโพกขวาครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้นะฮะก็เจ็บสองตายสองครับ
จุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหมูศรี

ตำรวจสอบปากคำนายสุรพลผู้ก่อเหตุ
เขาสารภาพแบบนี้นะครับบอกว่าเขาลงมือก่อเหตุ
เพราะคับแค้นใจโกรธแค้นมาตั้งนาน
โดยทั้งหมดที่ถูกยิงนั้นก็เป็นเครือญาติกันนะครับ
นายสุรพลผู้ก่อเหตุถือว่าเป็นน้องเขยของนายดานัย

นายสุรพลก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้ฟังนะครับ
คือเขาอยู่กินกับภรรยาก็คือนางสาวบุญตา
ซึ่งนางสาวบุญตาเป็นน้องสาวของนายดานัย

แต่ตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
โดนเมียของนายดานัยนะครับก็คือนางธนาทิพย์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
กับน้องสาวของนางธนาทิพย์คือนางสาวนพศัพท
ที่เป็นผู้บาดเจ็บอีกคนกระแนะกระแหน่เข้ามาตลอดเลย
คือเขาถูกผู้หญิงกระแนะกระแหนมาตลอดเลย ค่ะ
หาว่ามาเกาะเมียกินมาเกาะเมียกิน
เนื่องจากนางสาวบุญตาภรรยาเขาฐานะดีกว่าเขา
อันนี้เขาก็รู้อันนี้เขาก็เข้าใจ
แต่ไม่อยากให้ใครมาดูถูกเขาว่าเกาะเมียกินนะครับ
เขาก็พยายามอดทนอดกลั้นมาสองปี
นี่คือคำรับสาภาพของตัวผู้ก่อเหตุนะฮะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่ทั้งสี่คนล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรพลเนี่ยถือปืนออกมาจากบ้านนะครับ

เพราะว่ากลุ่มคนที่กินหมูกระทะกินหมูกระทะได้สักระยะหนึ่ง
ส่วนตัวของนายสุรพลผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็รอโอกาสนี้มานานแล้วเหมือนกัน

จากนั้นครับก็เอาปืนออกมาจากบ้านนะฮะ
แต่ว่าช่วงนั้นคือภรรยาเห็นพอดี

แล้วก็พยายามผลักตัวเขาเองไม่ให้ไปยิงคนในกลุ่มวงหมูกระทะเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าภรรยาก็สู้แรงเขาไม่ไหวเหมือนกัน
และอีกอย่างหนึ่งด้วยความโกรธแค้นเนี่ยคุณ
เขาก็แรงเยอะก็ผลักภรรยาล้มไปหลายครั้งนะครับ

คนที่โดนกระสุนใส่คนแรกก็คือนางสาวธนาทิพย์เนี่ยแหละครับ

แล้วก็นางสาวนพศัพท์ นะครับเป็นคนต่อมา
แล้วก็นายดันัยและนายทศวรรษเนี่ย
เห็นเหตุการณ์ลุกวิ่งมาหาเขาเพื่อจะทำร้ายเขา
เขาก็เลยหันปากกระบอกปืนยิงใส่ทั้งสองคนซึ่งเป็นผู้ชายจนร่างสุดนะครับ
สุดท้ายคนที่เป็นผู้ชายทั้งสองคนที่โดนยิงทีหลัง เสียชีวิตคาวงนะ
แต่ว่าผู้หญิงสองคนที่โดนยิงก่อนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ

แจ้งข้อหาแล้วก็ควบคุมตัวส่งโรงพักในท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับส่วนอาการผู้บาดเจ็บทั้งสอง
นะครับก็คือตัวนางสาวธนาทิพย์เนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะฮะกับนางสาวนพทรัพย์เนี่ยนะครับ
ก็ถูกยิงนะแต่ว่าไม่ถูกจุดสำคัญ
แพทย์ก็ให้นักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้ก็อยู่ในความคุ้มกันคุ้มครอง